บ่อยครั้งได้ยินข่าวเด็กจมน้ำเสียชีวิต
ก็มักจะเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเปิด
แล้วก็เป็นเรากับทะเล

แต่ว่าครั้งนี้เป็นสระว่ายน้ำในโรงเรียน

น้องเป็นเด็กชายอายุเพียงแค่
แปด ขวบนะคะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จมน้ำในสระว่ายน้ำในโรงเรียนค่ะ
แพทย์พยาบาลโรงพยาบาลศรีสะเกษพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างจิตศรีสะเกษธรรมสถาน
ก็ช่วยการปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตเด็กชายวัยแปดปีคนนี้
หลังจากที่ไปเจอจมน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำภายในโรงเรียน แต่สุดท้ายน้องก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ตำรวจจากสถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสะเกดก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ
เพื่อจะพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสภาพศพแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเพื่อดำเนินการต่อไป
สำหรับสระว่ายน้ำภายในโรงเรียนดังกล่าวก็เป็นสระว่ายน้ำขนาดปานกลางค่ะ
โดยปกติแล้วจะเปิดให้เด็กนักเรียนเล่นได้ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นไปจนถึงหกโมงเย็นในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ส่วนวันเสาร์เนี่ยจะเริ่มเปิดให้ลงเล่นตั้งแต่บ่ายโมงตรงไปจนถึงหกโมงเย็นและปิดสระว่ายน้ำในวันอาทิตย์
ซึ่งปกติเวลาเด็กลงเล่นน้ำก็จะมีคนคุมสระคอยดูแลอยู่ตลอด
แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะว่าเหตุใดถึงได้เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นค่ะ